การโควิด สิบเก้า เริ่มกันที่นี่กันก่อนเลยนะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ก็ประกาศไปถึงแรงงานไทยหรือผีน้อยที่กลับมาจากเกาหลีใต้
แต่ว่าไม่ยอมเข้าระบบคัดกรอง
คือมีการหลบหนีออกไปด้วยเนี่ยนะประมาณกว่าเจ็ดสิบคน
ต้องมารายงานตัวต่อสาธารณสุขจังหวัดภายในสามวัน
ฉะนั้นมีบทลงโทษตามกฎหมายด้วยนะคะ
เอาใครที่รู้ตัวว่ากลับมาจากเกาหลีใต้แล้วไม่ได้เข้าระบบเนี่ย
เตรียมตัวเลยนะนะคะก็มีการประกาศออกมาแล้ว
โดยนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รายงานถึงตัวเลขการกักตัวแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้นะคะ
ซึ่งถูกกักตัวไว้ที่อาคารรับรองกองทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี
อันนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการวันนี้วันแรก ล่าสุดมีแรงงานไทยที่ถูกกักตัวไว้ หกสิบ รายนะคะ
เป็นชาย ยี่สิบเจ็ด ราย หญิงอีก สามสิบสาม ราย
ทั้งหมดต้องถูกกักตัวเพื่อเฝ้าระวังสังเกตอาการเนี่ยสิบสี่วัน แต่ขณะเดียวกันก็มีแรงงานอีกประมาณ เจ็ดสิบ คนที่หลบหนีจากด่านกักตัวเพื่อตรวจโรคที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
ซึ่งนายสาธิตพูดถึงประเด็นนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีข้อมูลที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของทุกคนแล้ว
และได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเร่งติดตามตัวค่ะ ขณะเดียวกันก็ขอให้แรงงานกลุ่มนี้เนี่ย
มารายงานตัวต่อสาธารณสุขจังหวัดด้วยตัวเองภายในสามวันนะ ไม่เช่นนั้นจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายโรคติดต่อค่ะ
ซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทโทษค่อนข้างหนักนะคะ ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาที่มีกระแสข่าวบอกว่าโรงพยาบาลปากช่องนานาเนี่ย
พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม โดยเป็นแรงงานผิดกฎหมายที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้
หรือที่เราเรียกกันว่าผีน้อยเนี่ยล่าสุดนายวิเชียรจันทรโนไทย
ว่าราชการจังหวัดก็ยืนยันบอกอันนี้เป็นข่าวปลอมหรือเฟคนิวนะคะ
ขอความร่วมมือประชาชนอย่าแชร์ต่อข่าวนี้
และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปล่อยข่าวต่อไป

มีข่าวว่าไปเจอคนติดเชื้อที่นั่นที่นี่ที่นี่ ค่ะ
ห้างนั้นห้างนี้อันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะแชร์นะคะ
ไปดูกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้างนะคะ
เพชรบูรณ์เนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างที่ดีค่ะ
ของบุคคลคนนี้เขาเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้

นางสาวดวงมณีประเสริฐผลเป็นชาวบ้านอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
คือเธอเดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้นะ
แล้วเธอก็มาแยกตัวเองอยู่ในบ้านลำพังคนเดียวค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้เป็นอุปกรณ์ข่าวของเครื่องใช้ต่าง
อุปกรณ์ป้องกันการแพร่เชื้อ ค่ะ

บอกว่าต้องการให้คนที่อยู่ในชุมชนหรือผู้ที่อยู่ใกล้ชิด
เกิดความสบายใจแต่ก็อยากขอความเห็นใจด้วยหน่อยนะ
ว่าหลังจากผ่านการกักตัวเองตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ย
ขอให้ปฏิบัติกับตัวเธอเนี่ยเหมือนกับคนปกติทั่วไป
ใช่อันนี้เราต้องชื่นชมนะที่เธอปฏิบัติตัวแบบนี้นะคะ
เพื่อกักตัวตามระยะเวลาดูอาการก่อนแล้วก็จะได้ป้องกันคนรอบข้างไม่ให้ติดด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อเธอกักตัวเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีอาการอะไรก็แสดงว่าอะ ปลอดภัยนะคะ อะ ปกติ ค่ะ
ผู้ที่ใช้ยูทูปคนหนึ่งก็มีการโพสต์คลิปวีดีโอด้วยนะคะ
อันนี้เพิ่งแชร์กันเลยช่วงบ่ายเนี่ย
เป็นคลิปที่อ้างว่าเกิดบนเที่ยวบินจากนครเซี่ยงไฮ้มายังประเทศไทยเป็นเที่ยวบินของไทยเนี่ยนะคะ
ผู้โพสต์บอกว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องกว่า ห้า คนเนี่ยต้องมาล็อกตัวผู้โดยสารหญิงชาวจีนคนหนึ่ง
เพราะอะไรเพราะเธอคนนี้คลุ้มคลั่งแล้วไอใส่หน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอย่างเจตนาเลยค่ะ

ดูบรรยากาศ ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเครื่องกันนะคะ Stay down, please. Right? ไปเอาแม่ไปเอาแม่มาช่วยกันจับ ไปเอา ไปเอาไปเอาแอร์ครับมา ไม่เป็นไรนะครับ จับปลอดภัย Stay down, stay down, stay.
ต้องล็อกตัวกันขนาดนี้ก็เพราะว่าทางฝ่ายของผู้โดยสารหญิงคนนี้ค่อนข้างขัดขืนนะคะ

แชร์กันในโลกโซเชียลว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้น
เพราะว่า คือเครื่องบินเนี่ยต้องจอดรอนานหลายชั่วโมง
เพราะว่าเขาต้องมีการหยุดเอาไว้ก่อนแล้วก็ฉีดพ่นฆ่าเชื้อ
ทีนี้ผู้โดยสารคนนี้คือรอนานแล้วก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมา
ซึ่งทางทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อสอบถามไปยังประชาสัมพันธ์ของสายการบินนี้แล้ว
แต่ล่าสุดยังไม่ได้รับการติดต่อกลับนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ยืนยันได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
แล้วก็ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เรามีนะคะ
รอความชัดเจนจากทางสายการบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันที่เกริ่นกันไปแล้ว
เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัย
ล่าสุดคุณผู้ชมเห็นไหมคะ อันนี้เป็น จด จดหมายเลย ใช่ไหม
ออกมาจากสมาคมร้านขายยาทำหนังสือชี้แจงออกมานะคะ
ว่าตามข่าวที่ปรากฏทางสื่อว่ากรมการค้าภายในจัดสรรหน้ากากอนามัย
ให้แก่สมาคมร้านขายยาวันละ สองหมื่นห้าพัน ชิ้น
เพื่อนำไปจำหน่ายให้กับผู้ที่ต้องการ สมาคมร้านขายยาขอแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้
ยังไม่เคยได้รับหน้ากากอนามัยจากกรมการค้าภายในแม้แต่น้อย
ฉะนั้นเพื่อความยุติธรรมตลอดจนลดแรงกดดันสมาคมขอเรียกร้อง
ให้กรมการค้าภายในดำเนินการตามที่ปรากฏเป็นข่าวด้วย
เป็นหนังสือล่าสุดที่ออกมาเช่นเดียวกับร้านขายยากรุงเทพแห่งหนึ่ง
ที่เขาแจ้งว่า ทางร้านยังไม่มีหน้ากากอนามัยจำหน่าย
และไม่ได้รับการจัดสรรหน้ากากอนามัยตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดนะคะ
เรื่องของหน้ากากอนามัยเนี่ยองค์การเพศรัชกรรมเขาก็บอกว่า
เขามีการเพิ่มโควต้าในการผลิตหน้ากากอนามัยเนี่ย สี่แสนหนึ่งหมื่น ชิ้นต่อวัน
เพียงแต่ว่าหน้ากากอนามัยเหล่านี้จะไม่เอามาจำหน่ายประชาชน
คือจะส่งให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลนก่อน
แต่ว่าเรื่องของแอลกอฮอลเจลเนี่ยผลิตออกมาน่าจะเพียงพอต่อความต้องการแน่นอนนะคะ
ตอนนี้ก็ล้างมือบ่อยๆไปก่อนละกัน